เป็นการหลอกเงินแม่ครัววัดแล้วก็เชิดหนีไปนะครับ
เรื่องนี้เปิดเผยมาจากนางสมใจฤทธิเดชกล้าอายุหกสิบเอ็ดปี
เป็นแม่ครัวรับจ้างนะครับของวัดอำภาวันที่จังหวัดสุพรรณบุรี
เข้าแจ้งความต่อตำรวจภูทรสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี
บอกว่าบ่ายเมื่อวานนี้ ระหว่างทำครัวอยู่ภายในวัดอำภาวันเนี่ย
มีผู้ชายคนหนึ่งก็แต่งตัวภูมิฐานนะเข้ามาพูดคุยตีสนิท
แล้วก็บอกว่าชื่อสมชายอาศัยอยู่ในหมู่บ้านตวงทองนี่แหละ
ทีนี้คุณสมชายเขาอ้างบอกว่าแม่เขาเสียใช่ไหมครับแม่เขาเสียชีวิต

ก็จะนำศพแม่มาตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดอำภาวันแห่งนี้เป็นเวลาห้าคืน

แล้วก็ช่วงห้าคืนต้องการแม่ครัวเจ็ดคนนะ
มาช่วยทำอาหารในการเลี้ยงแขกแล้วก็ดูแลความเรียบร้อยภายในงาน
ทีนี้ป้าสมใจก็เลยเชื่อนึกว่าจะมาจ้างกันจริง
โดยนายสมชายก็หลอกลวงคุณป้าสมใจบอกว่าเดี๋ยวจะตกลงค่าแรงกันที่คืนละ สามพันห้าร้อย บาทนะ
พร้อมทั้งสั่งให้เก็บกวาดสาราให้เรียบร้อยจัดเตรียมสถานที่เลย
เพื่อจะรอให้น้องสาวของนายสมชายนำศพแม่มาจากตัวเมืองสุพรรณบุรี
เพื่อมาตั้งสวดพระอภิษฐรรมที่วัดอำภาวันแห่งนี้
จากนั้นผู้ชายคนนี้นะครับก็เอ่ยปากขอยืมขอยืมเงินคุณป้าสมใจนะ
บอกป้าสมใจขอยืมเงินก่อนหนึ่งหมื่นบาทจะเอาเงินไปซื้อวัตถุดิบ
เดี๋ยวเอามาให้ป้าสมใจแล้วก็แม่ครัวทำอาหารเลี้ยงแขก
ทีนี้ป้าสมใจก็เชื่อก็ให้ยืมเงินไปก่อน
พร้อมกับพากันนั่งรถสำล้อพ่วงข้างเอาไปจ่ายตลาดด้วยกันในตลาดบางลี่
นี่เลยที่คุณผู้ชมเห็นภาพเมื่อกี้เห็นหน้าชัดนะ
ใช่ชัดเจนนะฮะคุณป้าสมใจเขาก็พาเชื่อใจนะพาไปจ่ายตลาดอยู่ด้วยกัน
แต่ระหว่างที่เดินเลือกซื้อของ
นายสมชายกลับเดินหายไปพร้อมกับเงินที่ป้าสมใจให้ไป หนึ่งหมื่น บาทนี่แหละครับ
เมื่อป้าสมใจพยายามเดินหาทั่วตลาดเลยก็หาไม่เจอ
หลังจากนั้นคุณป้าก็มานั่งรอที่รถนานกว่าหนึ่งชั่วโมงกะ
ว่าเดี๋ยวนายสมชายคงซื้อของเสร็จก็คงมาที่รถ
ปรากฏว่าไม่มีวี่แววของนายสมชายแล้ว
เชิดเงินหนึ่งหมื่นบาทที่ยืมป้าสมใจไป
เรื่องต้นตำรวจนะครับจะเร่งแกะรอยรูปภัณฑ์สันธารของนายสมชาย
ของคนร้ายคนนี้จากภาพวงจรปิด
ที่เมื่อกี้จับภาพได้ชัดเจนนั่งมาด้วยกันเนี่ยนะฮะ
แล้วก็เร่งตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามเส้นทาง
ที่คาดว่านายสมชายจะใช้หลบหนี
เชื่อว่าจะตามจับตัวได้ในไม่ช้านะครับ
เพราะกลัวว่าจะไปหลอกลวงคนอื่นในลักษณะแบบนี้อีกนะครับ ค่ะ